เขาบอกหนุ่มคนนี้เนี่ยเพิ่งจะไปซื้อรถมาได้แค่วันเดียว
กำลังจะเอาไปให้พระเจิมค่ะ
แต่กลายเป็นว่าไปเกิดอุบัติเหตุซะก่อนค่ะ

ในวัดสารอดอยู่ที่แขวงราชบุรณะที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ดูสภาพสิคะหน้าโบสถ์ตรงนั้นนะคะ
รถยนต์คันสีขาวไปชนเข้ากับรถกระบะสีเขียว

ก็มีร่องรอยความเสียหายที่ฐานวางพานพุ่มนะคะ

บริเวณรอบมีร่องรอยการเฉียวชนเนี่ย
ก็มีกระถางต้นไม้ล้มระเนรนาศ
กระแทกกับรถยนต์ที่จอดอยู่ในเต็นต์อีกสองคันนะ
ก็เคราะห์ดีที่ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เด็กวัดเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนแรกเห็นรถคันนี้เกิดเหตุคันนี้จอดอยู่นะ
จากนั้นเหมือนกับออกรถลักษณะเหมือนตีโค้ง

เป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนขับเนี่ยอาจจะเมาสุราเขาบอกแบบนี้นะ
ทีนี้คนขับรถคันเกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะ
ชื่อนายชัดชัยกิจรื้นอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าตัวเองเพิ่งซื้อรถคันนี้มาเมื่อวานเอง
เช้านี้ความตั้งใจเลยคือจะมาหาพระอาจารย์
อยากให้พระอาจารย์เจิมรถให้เป็นสิริมงคล
และอยากจะมาทำบุญด้วยตั้งแต่ซื้อมา
เขาบอกเมื่อวานซื้อมาจอดไว้ที่บ้านเฉย
ขับออกมาเช้านี้มาที่วัด
พอมาถึงก็มาจอดจะถามว่าสาราเจ้าอาวาสอยู่ทางไหน

แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเขาก็จะขับไปเอารถ
แล้วปรากฏว่าพอตอนจะขับออกตัวมันเอารถไม่อยู่

และบอกแบบนี้ว่าเบรกไม่อยู่ค่ะ
หักหลบไปตรงที่ที่เห็นว่าไม่มีคน
โชคดีที่ไม่ได้พุ่งไปชนเข้าในสารานะคะ

ซื้อเมื่อวานแล้ววันนี้ก็เลยมาหาอาจารย์

ไม่ต้องเจียมแล้วนี่เจิมแล้ว

ดีนะมันมันหนีเข้านี่

เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบเบรกหรือเปล่าด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเชิญตัวคนขับไปสอบสวนนะคะ
แล้วก็เอารถคันก่อเหตุเนี่ยเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเอาไปดูแหละ
ว่ามันเป็นอะไรระบบเบรกมีปัญหาจริงหรือเปล่า